ส่วนช่วงนี้ครับเราไปดูประตูสำคัญนะครับ
ถือว่าเป็นประตูที่ทำให้คนไทยนั้นยิ้มได้
แล้วก็บางคนถึงกับร้องไห้ในบอลโลก

ซึ่งมีการประทานพรครั้งสำคัญนะครับ
ให้กับทีมบอลหญิงมีกำลังใจในการสู้ต่อ
ในเกมสุดท้ายกับชิลีเพื่อลุ้นในการเข้ารอบ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณชัชวาล กมลไมตรีจิตครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงประทาน
กำลังใจผ่านวิดีโอคอลแก่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย หลังจบเกมฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง กลุ่ม F ที่แพ้สวีเดน หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชบาแก้ว ก็เป็นตัวแทนของทีมบอกเล่าความรู้สึกปลาบปลื้ม
ในครั้งนี้ ส่ง วิดีโอคอลมาในห้องนักกีฬานะคะ

ทรงมีพระราชดำรัสที่ให้กำลังใจกับนักกีฬามาก

พระองค์ก็ส่งต่อสายมาอีกนะคะ

แล้วก็พระราชดำรัสของพระองค์นี่เป็นเป็นอะไรที่เป็นที่สุด
ทรงให้กำลังใจว่าเราเป็นทีมผู้หญิง
เล่นมาได้ขนาดนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของคนไทยนะคะ
แล้วก็พระองค์ก็ประทานพรและให้กำลังใจว่า
แพ้ไม่เป็นไร ขอให้เป็นแมตช์ที่ทุกคนต้องจดจำเรา
ด้านกาญจนาสังเงินกองหน้ากัปตันทีมผู้ยิงสวีเดนอย่างเด็ดขาด
พร้อมด้วยธนีการแดงดาที่วางบอลให้อย่างแม่นยำก่อนหลุดเข้าไปยิง
พูดถึงจังหวะปลดล็อกประตูแรกของทัพชาบาแก้ว
ในฟุตบอลโลก สองพันสิบเก้า ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม
เปลี่ยนบรรยากาศเศร้าหมองที่แพ้สหรัฐอเมริกา
ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง

มาดามร้องไห้ก็รู้สึกน้ำตาคลอเหมือนกัน
ที่คุณแป้งดีใจแล้วก็ร้องไห้
มีอยู่คนเดียวอยู่ข้างหน้าพี่ให้ใครอะ
ไม่เราก็เป็นลูกที่เราคุยกันตลอด
ว่าแบบเออถ้าหนูได้ตรงนี้หนูจะให้พี่พี่วิ่งเลย
คือพยายามทำหลายครั้งอะไรอย่างนี้แบบ

ที่เราแบบพยายามที่จะทำให้ได้ตรงนี้
แล้วก็พี่เขาก็ทำได้
กาญจนายังเผยถึงเครื่องลางของขลังประจำตัว
นั่นคือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ซึ่งน้องเนธก็ได้ขอพรจากหลวงพ่อสดก่อนนอนทุกคืนว่า
ขอให้ยิงประตูได้ในฟุตบอลโลกก่อนทำได้สำเร็จ

จะแพ้สวีเดนไปถึง หนึ่ง ประตูต่อ ห้า
แต่ในที่สุดก็ทำประตูแรกได้สักทีนะครับ

ทำให้ยังพอมีลุ้นเข้ารอบนะครับในเกมนัดสุดท้าย

หลังจากชิลีแพ้สหรัฐอเมริกา ศูนย์ ประตูต่อ
ทำให้ยังไม่มีคะแนนเช่นเดียวกับไทย
เพื่อลุ้นเป็นทีมอันดับสามที่ดีที่สุด
หนึ่งในสี่ทีมจากทั้งหมดหกกลุ่ม

หากชนะชิลีได้ในคืนวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้
ตีสองตามเวลาประเทศไทย

รายงานจากเมืองนีสประเทศฝรั่งเศส